คือถ้าฟังรายละเอียดนี้เขาบอกว่านี่เป็นหนึ่งในคดีประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้
เพราะว่าระดมชุดสืบสวนสอบสวนมากที่สุดในประเทศไทย
ไหนจะเป็นผู้ต้องหาที่มีคดีเยอะ
แล้วก็พฤติการคือถ้าเป็นจริงถูกตัดสินว่าผิดคือโหดเยี่ยมมาก
ถามคือณตอนนี้คนที่ตายทั้งหมดมาจากสายนายหมดเลยจริงไหม
อะ ลองไล่เรียงกันดูวันนี้นะคะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าบิ๊กโจ๊ก
พร้อมกับคณะทำงานร่วมกันแถลงปิดคดีของแอมสายนาย
หรือว่านางสารารัฐรังศรีวุฒาพรเป็นผู้ต้องหา วางยาฆ่าเจ้าหนี้สิบห้าคดี
อันนี้คือที่เขาเขียนมาเลยนะนี่อ่านตามที่ตำรวจเขียนไว้อย่างนี้เลยนะคะ
แอมไซยาไนด์ก่อเหตุในทั้งหมดแปดจังหวัด
คดีแรกเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อเนื่องมาถึงปี สองพันห้า
มีผู้เสียชีวิตสิบสี่รอดชีวิตหนึ่ง
เสียชีวิตเจ็ดกรกฎาคมปีห้าแปดที่คอนโดย่านทองหล่อ
คนที่สองคือคุณนิดที่เป็นโฟร์แมน
เสียชีวิต๒๓สิงหาคมปี๕๓
ที่ห้องพักจังหวัดนครปฐม
คนที่สามคือคุณสาวิตรีบุตรศรีรักษ์
ขออภัยเสียชีวิตปีหกสามนะคะคุณนิดเนี่ย
แล้วคุณสาวิตรีเนี่ยยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีหกสามมุกดาหาร
คนที่สี่สิบสามธันวาหกสามนครปฐม
คนที่ห้า หกมกราหกสี่กาญจนบุรี
คนที่หกเป็นร้อยตำรวจเอกหญิง
เสียชีวิตเก้าสิงหาคมปีหกห้านครปฐม
ที่ว่าเสียชีวิตในรถที่มันมีคลิปกล้องออกมา

คนที่เจ็ดคุณรจรินเสียชีวิต สิบสิงหาคมหกห้าที่แผงขายผักสมุทรสาครอันนี้คือเจ๊น้อยผัก
ที่อยู่ดีปุ๊บอันนี้น่าสงสารมากเลย

แล้วแบบว่ากลับมาปุ๊บมาขายผัก ปกติ หงายหลังลงไป
หงายหลังตรงแผงผักตัวเอง
เงินก็หมดใช่ชีวิตก็เสียใช่อันนี้น่าสงสารจริงจริง
ปั๊มน้ำมัน ศพที่สิบเอ็ดคุณการติมา เจ็บป่วยวันที่ยี่สิบสามกันยายนแต่สุดท้ายรอดชีวิต

ก็รีบหนีออกไปก่อนแล้วเขาก็รีบโทรหาสามี

คนที่สิบสองคุณผุศดี
เสียชีวิต ยี่สิบ พฤศจิกายน หกห้า นครปฐม
คนที่สิบสามสุธิศักดิ์หรือแด้

เสียชีวิต สิบสอง มีนาคม หกหก อุดรธานี
คนที่สิบสี่พันตำรวจตรีหญิงนิพา

อันนี้คือที่เห็นกล้องวงจรปิดตอนนั่งอยู่ตรงเก้าอี้
แล้วก็ล้มลงไปจากเก้าอี้
และคนที่สิบห้าคุณก้อย
จุดเริ่มต้นของคดีนี้เลย

สาราประชาคมบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
รุ่นพี่ใช่ไหมคะ ใช่ต้องให้เครดิตคนนั้นน่ะที่แบบว่าเฮ้ยเขาสงสัยว่า
ทำไมอยู่ดีตายนึกออกปะล่ะว่าแปลก
ซึ่งคดีนี้ค่ะพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีเนี่ย
เขารวบรวมพยานหลักฐานจากพื้นที่เกิดเหตุ
ภาพกล้องวงจรปิดพยานแวดล้อมพยานใกล้ชิด
พยานใกล้ชิดผู้เสียชีวิตและใกล้ชิดกับแอมสายนายเอง
มีการสอบปากคำแพทย์ผู้ชนะสูตร
คือสอบปากคำรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยเก้าร้อยสิบแปดปากนะคะ
เอกสารเกี่ยวกับคดีอีก สองหมื่นหกพันห้าร้อย แผ่น
ใช้เวลารวบรวมพยานหลักฐานมากกว่าสามเดือน
เป็นคดีที่ระดมชุดสืบสวนสอบสวนมากที่สุดในประเทศไทย
แล้วก็เลยสรุปสำนวนคดีออกมาได้
คดี เจ็ดสิบห้า ข้อหาค่ะ

ดำเนินคดีกับบุคคลใกล้ชิดแอมสายนายอีกสองคนด้วย
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำลายหลักฐาน

และนางสาวธันนิชาหรือว่าทนายพัฒน์
ทนายความหลักทนายความส่วนตัวของแอม
ฐานช่วยผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง
หรือร่วมกันทำให้พยานหลักฐาน
เสียหายทำลายซ่อนเร้นหรือเอาไปซ่อนนะคะ
อย่างที่บอกว่าคดีนี้คือคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
ที่ผู้ต้องหาเนี่ยอันนี้ตำรวจแถลงนะ
ผู้ต้องหาวางแผนฆาตกรรมต่อเนื่องยาวนานกว่า แปด ปี
โดยใช้วิธีวางยาพิษให้เหยื่อกินจนเสียชีวิต

แล้วหวังเอาทรัพย์สินจากเหยื่อหรือล้างหนี้ที่เคยยืมกันมา

ต้องรวบรวมพยาหลักฐานด้วยความละเอียดรอบครอบ

อาจจะมีความยากลำบากในการรวบรวมพยานหลักฐาน

ส่วนคำถามในเรื่องของอาจารย์ออส

ผมเรียนว่าการตรวจเนี่ยมันสอดคล้องกันนะ

เพื่อจะให้มีความรอบครอบรัดกลุ่มมากขึ้น
เพราะฉะนั้นในคดีนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่า
ความเชื่อมโยงพยานหลักฐานเนี่ยมีชัดเจนแล้วก็เพียงพอนะครับนะ
แล้วก็รวมถึงผลการยืนยันของแพทยสภานะครับ
นะเพราะฉะนั้นในคดีนี้ผมต้องเรียกว่าจะเป็นคดีตัวอย่าง คราวหน้าค่ะ

และยิ่งตอนนี้ก็คือก็เป็นการประกาศชัดเจน
ด้วยว่าแอมก็แท้งลูกแล้วใช่ไหมคะในเรือนจำ

ทนายพัฒน์เองก็แววว่าจะมีการดำเนินคดี

ตำรวจไปกดดันจนเขาเครียดจนเขาแท้งหรือเปล่า
คืออย่างนี้เขาบอกว่าแท้งกับไม่แท้งต่างกันยังไง
ถ้าแท้งประหารชีวิตไม่ได้

ถ้าท้องอยู่เนี่ยภายในสามสี่ปีนี้ประหารชีวิตไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
คืออันนี้คือกฎสิทธิมนุษยชนอยู่แล้ว
ของเด็กคืออันนี้คือกดเพื่อเด็กที่อยู่ในท้องที่เขาไม่ได้รู้เรื่องนะ
แต่ปรากฏถ้าแท้งปุ๊บไม่ต้องคดีเยอะขนาดนี้หรอกค่ะ
คดีแรก อืม แค่คดีเดียวก็ตายแล้ว แต่ขนาดเดียวกันวันนี้คนมองไปบอกเฮ้ย
มันฆ่าคนได้ง่ายขนาดนี้เลยจริงเหรอ

ถ้าเคสแรกที่จุดประเด็นเนี่ยคือคุณก้อย
ซึ่งเราก็ต้องโยงกลับไปตอนนั้นคือเพื่อนของคุณก้อย
อันนี้ก็ต้องให้เครดิตนะ รายการโหนกระแสคุณหนุ่ม
แม่โหนจนแบบว่าช่วยฉันว่าวิญญาณวิญญาณตายอย่างเป็นสุขหลายหลายหลายชีวิตอะ
เพราะว่าที่เขาตายไปดูสิบางคนตัวเองเห็นป่ะ
หมดเนื้อหมดตัวบางคนมาจากอเมริกา
มาวันแรกตายเลยว่ะ ใช่ มีคนแรก ก็คุณทรายคนแรกเลย แล้วแบบว่าเนี่ยทุกอย่างคือ
หลอกเอาการมูเตลูหลอกเอาความเชื่อหลอกเอาอะไร
หมอดูวันดีคืนดีเป็นฤษีด้วย หลอกทุกอย่าง
หลอกทุกอย่างแต่จริงว่าประเด็นเรื่องนี้โอเคสรุปสำนวนแล้วก็ดี
แต่ประเด็นคือตอนนี้มันมีการออกกฎหรือว่ามันมีออกอะไรควบคุมมาใหม่หรือยัง
เพราะว่าถ้าตามกฎที่มีอยู่ปัจจุบันคือถ้าซื้อไม่เกินหนึ่งตันเนี่ยไม่ต้องขออนุญาต
แต่มันเป็นข่าวที่พวกเรานอยกันหมดเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะคนที่อยู่รอบข้างตัวฉันฉันไม่กล้าเลย
จริงอี หรือใครเอาอะไรมาให้กินใช่ไหมตอนนั้นน่ะ เงินค่าโฆษณาฉันยังไม่ได้เก็บอีกหลายตัวด้วยอีกป่ะ
อุ้ย แต่นี่แหละคือมินว่าหลังจากเคสเนี้ยมันต้องมันต้องมันต้องตีกรอบแล้วอะ
ว่าที่พี่มดบอกว่ามันฆ่ากันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
มันง่ายขนาดคนเราตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอ?
แปลว่าสารพิษมันหาซื้อได้ง่ายเกินไปหรือเปล่า
มันต้องควบคุมเข้มงวดกว่านี้ไหมตรงนี้คือสิ่งที่ต้องไปเร่งดำเนินการ
ไม่ใช่มาแก้ปัญหาปลายทางเนาะ อ๋อ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา